ที่อุตรดิษฐ์ค่ะนี่ก็น่าเศร้าใจมากนะคะ
พบศพผู้หญิงคนหนึ่งสูงวัยแล้วล่ะค่ะอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
สภาพคือถูกของแข็งทุบเข้าที่หัว

ที่บอกว่าสลดใจเพราะว่าคนก่อเหตุเป็นลูกสาวแท้ค่ะ
ตำรวจสพทองแสนขันนะคะตรวจสอบเหตุฆ่ากันตายในพื้นที่ที่อำเภอทองแสนขัน
ลักษณะที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นนะคะ
พบศพแม่วัยเจ็ดสิบเอ็ดปีนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ
ศีรษะท้ายทอยเนี่ยยุบแล้วเลือดนี่ไหลนองเลย
คนก่อเหตุคือลูกสาววัยสี่สิบหกปีแล้วเธอเป็นผู้ป่วยจิตเวทค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เข้าควบคุมตัวนะคะสอบถามเธอยอมรับว่าเธอเป็นคนฆ่าแม่จริง
บอกทะเลาะกับแม่ก็เลยเอามือบีบคอแม่ลากแม่ลงจากเตียงไปที่หน้าบ้าน
แล้วก็เอาไม้ท่อนที่กลึงเป็นเก้าอี้ไว้สำหรับนั่งอะค่ะ
ตีแม่ไปสามครั้ง จนแม่ตายคาที่ แล้วก็วางไม้ตรงนั้นไว้ข้างศพแม่ค่ะ
หลานคนตายเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาไปซื้อของในหมู่บ้าน
กลับมาก็พบว่าป้า ถูก ลูกสาวของป้าเนี่ย
เอาเก้าอี้ทุบสามครั้งจนตายแล้วอะ ซึ่งเขาก็ให้ข้อมูลนะคะว่าลูกสาวป้าเนี่ย
เป็นจิตเวทมานานแล้วเคยนำไปรักษามาก็หลายที่
แต่ว่าคนป่วยไม่ค่อยชอบกินยาแล้วก็ชอบชวนแม่ทะเลาะอยู่บ่อยครั้ง
มันก็เลยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
เป็นจิตเวช อ๋อมานานยัง
นานแล้วแล้วเขากินยาไหม ก็กินอยู่ปกติครับแต่ว่า เขาจะกินพวกโสมพวกอะไรไปด้วยครับ อ๋อแล้ว

ตีตีย่า ไม่ทราบเหมือนกันครับ เหรอ

กันจริงไหมเนี่ย ก็ทะเลาะกันทุกวันนะครับ ส่วนมากก็ ตัวลูกสาวเขา จะหาเรื่องมาทะเลาะตลอดครับ อืม อ๋อ
เพราะแกไม่ค่อยไม่ค่อยกินยา

อันนี้ข้อหานักตรงที่ว่าฆ่าบุพการี

ก็ถูกนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ

นำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดนาป่าคายนะคะ

แล้วก็จะมีการชาปนกิจในวันพรุ่งนี้นะคะ